วานนึกไงไม่รู้สี่โมงกว่าๆอยากกลับบ้านอยากกลับบ้านอย่างเดียวเลยแต่ภาพที่อยู่ตรงหน้าคือ

โทรหากู้ภัยยังหนู เดี๋ยวลามบ้านเรานะ

นี่เขาโทรแล้วเขาโทรกันแล้ว บ้านใครวะ

ตาชัยเขาไม่ได้อยู่ที่นี่แล้ว

นี่ค่ะคุณผู้ชมเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นช่วงเย็นเมื่อวาน

แล้วเห็นไฟไหม้บ้านแบบนี้

ตำบลวัดประดูกที่อำเภออำภาวาสมุทรสงครามนะคะ

ถ้าเกิดว่าไฟมันลุกติดหลังนี้แล้ว

โทรบอกเจ้าหน้าที่นะคะเจ้าหน้าที่จากเทศบาลตำบลปากท่อ
แล้วก็เทศบาลตำบลเหมืองใหม่มากันเลยรถน้ำสี่คันมาฉีดน้ำ
ดับไฟจนไฟมันดับลงได้แต่ว่าทรัพย์สินในบ้านเนี่ยโอ้โหเสียหายหมดเลยค่ะ
คุยกับลุงเจ้าของบ้านลุงประจวบจันเพ็ญลุงเล่าให้ฟังแบบนี้
ลุงน่ะออกไปขายของนะไม่ได้มีใครอยู่บ้านหรอก
ปกติลุงก็จะกลับบ้านโอ้ยโน่นทุ่มสองทุ่มนู่น
ไม่รู้เหมือนกันนะนึกยังไงมันอยากกลับบ้าน
แต่เมื่อวานนี้ลุงก็อยากกลับบ้าน
พอมาถึงเนี่ยภาพตรงหน้าคือไฟลุกท่วมบ้าน
ลุงแกเข่าแทบสุดเลยค่ะ
ตามธรรมดาผมไม่เคยกลับบ้านนะกลับประมาณหนึ่งทุ่มถึงสองทุ่ม

วันนี้เลย ป้าก็ไปด้วยก็เลยเอ๊ะวันนี้ชวนกลับบ้านตะวันหน่อยไหม
กลับบ้านคิดอยากจะกลับบ้านวันนี้กลับตะวันนะ

นี่มันไม่ใช่มันมันระเบิดที่จริงเลยวิ่งมา
ดูแล้ววิ่งเข้ามาดูเนี่ยเข้ามาดูนี่เลย
จอดรถทิ้งไว้แล้วก็วิ่งเข้ามาดูอ้าวไฟมันลุกท่วมเลยนะวะ

ทีนี้มันเกิดอะไรขึ้นล่ะทำไมไฟถึงไหม้
ตัวของลุงประจวบเองแกก็บอกว่าน่าจะเป็นเพราะว่าบ้านหลังนี้
ก็สร้างมาแบบสามสิบกว่าปีแล้วอะเนาะแล้วก็ไม่รู้ว่าไฟฟ้ารัดวงจรหรือเปล่า
คือสายไฟมันเก่าไงสายไฟเก่าอย่างเดียวไม่พออากาศมันร้อนด้วย
เลยไม่รู้ว่าเป็นส่วนหนึ่งของสาเหตุให้เกิดไฟไหม้หรือเปล่า
เดี๋ยวให้เจ้าหน้าที่ตรวจสอบต่อไปด้วยนะคะ